เพชรไทยวงคำเหลาหรือว่าหม่ำจกมกนะคะก็เปิดตัวค่ะ
เป็นประธานสโมสรยโสธร เอฟ ซี ค่ะ
สโมสรยะโสธร เอฟ ซี แถลงข่าวเปิดตัวทีมงานบริหารในซีซั่น สองพันสิบเก้า อย่างเป็นทางการนะคะ
แล้วก็แต่งตั้งหม่ำจกมกค่ะเพชรไทยวงคำเหลาเป็นประธานสโมสร
ซึ่งตลกชื่อดังก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าจะมีการระดมทุนจากทุกภาคส่วนในการทำทีมฟุตบอล
เพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดรวมถึงให้พี่น้องในจังหวัดมีกิจกรรมร่วมกันค่ะ
พร้อมกับตั้งเป้านะคะจะพาทีมยะโสธรทำผลงานให้ดีขึ้น
และสามารถไปเล่นลีกสูงสุดของไทยให้ได้ค่ะ ซึ่งซีซั่นที่แล้วนะคะ
บ้างไฟพิฆาตยะโสธร เอฟ ซี ก็จบอันดับที่สามในศึกไทยลีกสี่โซนอีสาน
แต่ต้องจดเส้นทางในรอบเพย์ออฟลุ้นตั๋วไปเล่นรอบแชมเปี้ยนส์ลีกค่ะ
ไปต่อกันที่การแข่งขันเทควันโดอูซีเวิลด์แกรนด์สแลมแชมเปี้ยนชิพซีรีส์ สองพันสิบแปด นะคะ
รายการสุดท้ายของปีที่จีน แข่งขันกันระบบพิเศษนับผลแพ้ชนะ สอง ใน สาม ยก
รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงค่ะ รอบรองชนะเลิศนะคะ
น้องเทนนิสพาณิภัควงพัฒนกิจมือหนึ่งของโลกมือสองของรายการ
ดวลกับคังโบราค่ะอันดับที่สามจากเกาหลีใต้
แล้วก็ต้องดวลกันจนถึงซัดเดิลเดธนะคะหลังจากจบสามยกเสมอกัน
และสุดท้ายค่ะเป็นพาณิพักษ์นะคะชิงเตะลำตัว
เอาชนะไปในช่วงซาเดนเดสสองต่อศูนย์ค่ะเข้ารอบชิงชนะเลิศ
ไปพบกับฮามินอาจากเกาหลีใต้อดีตแชมป์โลกปี สองพันสิบห้า
ในวันนี้ค่ะ ไปต่อที่แบดมินตันกันบ้างนะคะ
รายการ เอช เอส บี ซี World Tour Final สองพันสิบแปด ที่จีนค่ะ
ซึ่งก็นำผู้เล่นที่มีคะแนนสะสมที่ดีที่สุดอันดับที่หนึ่งของแปด
ในแต่ละประเภทมาแข่งขันกัน หญิงเดี่ยวในรอบรองชนะเลิศนะคะ
น้องเมรัชนกอินทนนท์มือแปดของโลกชาวไทย
สู้กับ ปูซาร่าสินทุมือหกของโลกจากอินเดียอย่างดุเดือด
ก่อนที่สุดท้ายจะเป็นสินธุที่ชนะไป สองต่อศูนย์ เกมนะคะ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม
เข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับโนซามิ โอกุฮาระ
ส่วนน้องเมย์พลาดเข้าชิงอย่างน่าเสียดายสุดๆค่ะ
ไปดูที่คู่ผสมกันบ้างนะคะ เดชาพลพวงวรานุเคราะห์ค่ะ
จับคู่กับซาฟรีต้ารัตนาชัยคู่มือเจ็ดของโลกนะคะ
ต้านความแข็งแกร่งของเจิ้นซื่อเหวยกับหวงย่าเฉียงคู่มือหนึ่งของโลกจากจีนไม่ไหวค่ะ
สุดท้ายแพ้ไป หนึ่งต่อสอง เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า
สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด นะคะ
ก็อดเข้าชิงชนะเลิศเหมือนกันค่ะ
ส่วนการแข่งขันแบตมินตันเยาวชนนะคะรายการ
หญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีค่ะรอบรองชนะเลิศ
เหลืออยู่ในรายการนี้ยังฟอร์มดีอย่างต่อเนื่อง
เอาชนะพาร์คนาคยุนจากเกาหลีใต้ไปสองต่อศูนย์เกม

เข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับโมนามิโอคาโมโตะจากญี่ปุ่น
ก็จะแข่งขันวันนี้นะคะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ